ก็เลยขอชี้แจงถึงประเด็นที่สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของวิกหมอชิดค่ะ
นางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิด
เปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิม
ว่ามองเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่
โดยก่อนหน้านี้ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ของช่องเรียบร้อย
ซึ่งก็จบลงด้วยดีไม่มีปัญหา
และถึงแม้จะหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้ว
ก็ยินดีร่วมงานและช่วยเหลืองานตามเดิม
ยืนยันว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ
ยังไม่มีการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่
ส่วนเรื่องที่โดนชาวเน็ตจวกแรงว่าลืมบุญคุณนั้นเจ้าตัวไม่ซีเรียส
แต่แอบส่งกำลังใจให้ดาราสาวรุ่นน้องใหม่ดาวิกา

เรื่องไม่ไปร่วมงานช่องต่างกับเจ้าตัวค่ะ

ก็เป็นการเรียกว่าแจ้งเพื่อทราบกัน

มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
แล้วเราก็มีความเข้าใจอันดีแล้วก็เข้าใจตรงกันอะไรอย่างนี้
ถ้ามีโอกาสอะไรที่แพนสามารถทำประโยชน์ให้กับช่องได้

หรือมีผลงานต่างที่ช่องให้โอกาสเรา

ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าที่นี่เองก็เป็นที่ที่ให้โอกาสแพนมาโดยเสมอตั้งแต่แรก
คงเป็นช่วงหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ถ้าเราจะมีโอกาสได้ เรียนรู้
หรือเติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เลยลองในเส้นทางตรงนี้ดูนะคะ

ก็จริงแพลนทุกอย่างคงเดี๋ยวเริ่มหลังปีใหม่
เดี๋ยวเราก็คงเริ่มมีกำหนดการอะไรที่ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งค่ะ

เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้รับโอกาสดีจากทางช่องมาโดยตลอด
มีวันนี้ก็เพราะว่าจริงแล้วช่องให้โอกาสมาโดยเสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เราจะลืมในส่วนนั้นอยู่แล้ว

ก็จริงแล้ว ก็แล้วแต่คนมองมากกว่าค่ะ
ก็จะนานาจิตตังมันก็หลากหลายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้กำลังใจน้องผ่านสื่อแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่จริงแพนว่าก็คงไม่ได้มีอะไร